ล่าสุดนั้นก็แพ้นะครับทีมจากจีนไปทำให้ยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับ
กัวอันจ่าฝูงของศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกครับโดยเกมล่าสุด
บุรีรัมย์ก็เปิดบ้านแพ้ให้กับปักกิ่งมาหนึ่งต่อสาม ถ้าจะลุ้นเข้ารอบก็ต้องบุกไปชนะเอาคืนบ้างนะครับ
เล่นกันท่ามกลางสายฝนครับ ครึ่งแรกในปากีกวาอันมีโอกาสมากกว่านะครับ
แต่บุรีรัมย์นั้นก็ยังคงต้านทานไว้ได้ดีครับ สี่สิบห้า นาทีแรกนั้นจบด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ
กลับมาสู่ในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสี่กลายเป็นปักกิ่งมาได้จุดโทษนะครับ
หลังจากที่ศาสลักหายประโคนครับไปทำแฮนด์บอลเนี่ยครับ
อยู่ใกล้ๆผู้ตัดสินและนักเตะนั้นก็ส่งสัญญาณประท้วงด้วย

เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้ก็ชัดเจนครับ
รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดนะครับเรนาโตออกุสโตครับ
ส่งเจ้าบ้านนำหนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นอีกสามนาทีครับ
บุรีรัมย์เกือบจะมาเสียลูกที่สองครับชาร์จจ่อๆของทางเซดริก บากาบูนะครับ
ที่ยิงแฮทริกได้ในเกมที่แล้วในการบุกมาเยือนบุรีรัมย์
แต่ว่าตรงตัวของศิวรักษ์ครับเซฟไปได้บนเส้น
หม่งเข้าไปจบเกมปักกิ่งครับ
ชนะ สองศูนย์ นี่เพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับสอง
ส่วนบุรีรำนั้นมีสามแต้มเท่าเดิมยังอยู่อันดับสุดท้าย